ไปทานอาหารป่ากันต่อที่โคราชกันบ้างนะคะ
ถ้าพูดถึงอาหารป่าหลายคนจะนึกถึงเมนูปลา
ร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ
หรือร้านบ้านผักหวานลานจันทร์นะคะ
ร้านนี้อยู่บ้านหนองสแก่บ้านใหม่
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียว
ให้ฟิลแบบบ้านให้ฟิลแบบ
ป่า เป็นป่าป่ามีป่าดงพงไพรมากมาย ป่าป่าชอบตรงนี้ป่าป่า
ซึ่งแน่นอนค่ะเมนูอาหารหลักของที่นี่ก็คือปลาแม่น้ำ
ซึ่งมาจากปลาในเขื่อนมูลบนเขื่อนลำแชะนั่นเองนะคะ
โดยทางร้านเนี่ยค่ะเขาจะไปรับซื้อปลาจากชาวบ้าน

โอ้โหตัวใหญ่มากใหญ่กว่ากระสอบอีก
เขาว่ากันอย่างนี้จริงสองสาวปลาที่อยู่ตามลำเขื่อนเนี่ยจะตัวใหญ่
จริงเพราะว่ามันเติบโตโดยธรรมชาติแล้วก็กินอิ่มอุดมสมบูรณ์
ถึงเวลาเอาไปจับมานะคะก็ได้รับความนิยมอย่างดี
เจ้าของร้านค่ะคุณดวงพรโกสินชัย
นี่หอบปลาเข้าร้านเลย โอ้ต้องอุ้มกันอย่างนี้ ตัวใหญ่จริง

เป็นวิถีนะ คุณดูเกล็ด เกล็ดใหญ่มาก
จริงเหมือนเปลือกหอยเลยอะ
พอได้มาแล้วก็เตรียมวัตถุดิบสิคะ
ของป่าก็ต้องมีเครื่องเทศแน่น
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาทำกันสองคนก็คือสามีภรรยา
คุณดวงพรโกสินชัยนะคะบอกว่าเปิดมาแล้วประมาณสักสี่ปีได้
สามีเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือเป็นพ่อครัวหัวป่า

ใครได้กินเป็นต้องบอกว่าแซ่บอิหลี
อย่างเมนูที่ทำอยู่นี้คุณผู้ชม
ก็จะมีเมนูอย่างปลาทอด
หรือลาบปลาต้มปลาโอ้มากมายหลายอย่างทีเดียว
ส่วนปลาตัวใหญ่เนี่ยปลายี่สกนี่นะคะสิบสามกิโลค่ะคุณ
แล้ววัตถุดิบเขาสดใหม่นี่ถ้าอารมณ์แบบในยุคปัจจุบันนี่พวกโอมากาเสะเลยนะ ใหม่ เออแล่แล่สด
แร่สดเลยนะเนี่ย เนื้อเด้งเลยนะคะ
ก็ว่ากันไปคุณผู้ชมแต่นอกจากพวกเมนูแปลแล้ว
ยังมีเมนูอื่นที่เป็นอาหารป่าด้วย
อย่างเช่นแกงผักหวานไข่มดแดง
เขามีให้ทานนะคะแกงเห็ดป่าก็มีและอีกมากมายหลายอย่างเลย
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าทำให้ชาวบ้านในท้องถิ่นเขามีรายได้ไปด้วย
เราก็ไปเก็บของป่ามาขายให้ร้านนี้
บรรยากาศร้านแบบนี้ ธรรมดา ธรรมชาติ อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ บ้านไม้ชายน้ำนี่
ใครสนอกสนใจไปเที่ยวโคราชก็แวะทานอาหารป่ากันหน่อย
ร้านบ้านผักหวานลานจันทร์ครัวดาบเล็ก
ใครอยากกินแกงผักหวานไข่มดแดง
อย่างนี้นี่ผมนั่งอยู่ได้เป็นวันเลยนะ
คุณทำอะไรเป็นวันอยู่ตรงนั้นคะ คอแห้ง อากาศมันร้อน
แล้วส่วนใหญ่นะคนที่ทำอาหารป่าอร่อยก็คืออ่า
ก็คือชาวเราเอง